สิขย่ำสยอง
ด้านหลัง ไม่เลยพี่เบิร์ตอันนี้เดี๋ยวพาไปดู ลิงก็ต้องเมื่อกี้แหละ
พาไปดูที่ภาคใต้ที่พังงาค่ะ
เหตุการณ์นี้นะ เฮ้ย ใช่แล้วคิดดูสิ โอ้ย แถวหัวเหรอ
อายุสามเดือนดอมเอ้ยนอนดูดนมขวดอยู่ในบ้านอะ
แล้วลิงบุกมามากัดหัวค่ะ
เรื่องนี้นะชาวบ้านเกาะไม้ไผ่ที่ตำบลเกาะปัญหยีอำเภอเมืองพังงาเนี่ยนะคะ
นางสาวจิราพรกาหลงอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านเนี่ย
อยู่ติดกับป่ากงกลางแล้วป่ากงกลางมันต้องมีลิงสแหมดถูกไหม
ทีนี้เมื่อวานนี้หลานนอนอยู่กำลังกินนมอยู่อยู่คนเดียว
ก็ญาติที่เลี้ยงหลานลุกไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าไอ้ลิงสแหมสองตัวแอบเข้ามา
แล้วก็มาขย่ำหัวหลานชายถึงในบ้านเลย
แล้วตอนนั้นน่ะนะตัวคุณจิราพรกลับมาถึงบ้านพอดี
เปิดประตูมาปั๊บเจอลิงกำลังขย่ำหัวหลานอยู่
หลานนี่ร้องจ้าเลยก็คงเจ็บหน้าดูอะค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้คุณจิราพรก็เลยตะโกนไล่ไปไปร้องให้คนมาช่วย
ไล่อยู่พักนึงลิงสองตัวมันถึงยอมกระโดดหนีเข้าป่ากงกลางไป
แล้วมาดูปรากฏว่าหัวหลานโดนกัดเลือดออกเยอะเลย
เป็นรอยเขี้ยวห้าถึงหกรอยรีบพาหลานส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ

อยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะโอ้อยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่นะ ลิงที่บุกมาทำร้ายเนี่ยมันคงจะมาแย่งขวดนมอะเพราะว่า
เห็นเด็กกำลังดูดนมอยู่ใช่ไหมและไอ้เรื่องปัญหาลิงแสมเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สะสมมาในพื้นที่นะ
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมานานแล้ว

ก็จะมาขโมยของมาทำลายข้าวของของชาวบ้าน

เดี๋ยวทำรุนแรงไปเดี๋ยวก็จะโดนกฎหมายคุ้มครองสัตว์อีก
หน่วยงานมาดูแลมาแก้ไขปัญหาหน่อยสิ
โอ้โห พอเห็นแบบนี้ก็สยองแทนเหมือนกัน นะ เออ ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแบบปิดประตูปิดหน้าต่างให้ดีอย่างนี้นะคะ